ดูที่บ้านพักในซอยเพชรเกษมห้าสิบสามหน่อย

แต่ท้ายที่สุดพอออกไปดูคุณผู้ชม
มันคือเหตุการณ์บ้านซุดค่ะ

เพราะว่าบ้านแถวนั้นก็ปลูกติดกันแบบนี้
เป็นเป็นบ้านทาวน์ฮาวส์สองชั้นเนี่ยนะคะ
ปลูกติดกันเป็นสิบคูหาเลย
จุดที่เกิดเหตุตรงนี้คือในซอยเพชรกะเสม ห้าสิบสาม

แล้วเจ้าของบ้านเนี่ยคือนางสาวเรวดีสิริปัญญาพรอายุ ห้าสิบเก้า ปีก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าเกิดเหตุการณ์นี้คือเมื่อคืนช่วงสักสี่ทุ่มครึ่ง
ก็ได้ยินเสียงเหมือนเอ๊ะทำไมมีของตกอยู่ข้างกำแพง
ยังคิดว่าเอ๊ะมีคนมาขโมยของอะไรหรือเปล่า
แต่หลังจากนั้นค่ะมันไม่ใช่ขโมยแน่เลยเพราะว่ามีเสียงบ้านลั่น
พอตะโกนเรียกลูกชายให้ลงมาดูปรากฏว่าพื้นกระเบื้องชั้นหนึ่งเนี่ย
มันกระเด็นหลุดออกมาหลายแผ่นก็เลยออกไปนอกบ้าน
ไม่กล้าเข้าบ้านแล้วค่ะกลัวนี่ดูสิกระเบื้องมันแบบหลุดออกมาแบบนี้
ครับ แล้วกลัวว่าถ้ายังอยู่ในบ้านเนี่ยนะ
ไม่รู้ว่าบ้านมันจะซุดจนบ้านถล่มลงมาหรือเปล่า น่ากลัวฮะ
เออบ้านนี้เอาจริงก็ยังไม่ได้เก่าอะไรหลายสิบปีนะ
เพราะว่าเธอเพิ่งซื้อมาแค่ห้าปีเท่านั้นเอง
จากการเดินสำรวจรอบบ้านเนี่ยปรากฏว่ากระเบื้องชั้นหนึ่ง
หลุดออกมาจากพื้นหลายแผ่นแล้วเจ้าของบ้านบอกว่ามันเพิ่งเกิดเหตุการณ์เมื่อคืน
เดี๋ยวจะมีการติดต่อกับทางบริษัทประกันภัย
ให้เข้ามาดูความเสียหายที่เกิดขึ้นด้วย
คือบางทีถ้าเกิดว่าเป็นบ้านใหม่
บ้านดิฉันก็เป็นเขาถมดินคือมันเป็นดินใหม่มันยังไม่แน่น
มันก็จะเกิดซุดได้ง่ายเป็นโพรงใต้บ้านได้ง่าย
แต่ก็ไม่ถึงขั้นขนาดนี้เหมือนกันนะ